คุณผู้ชมผมมีร้านที่จะแนะนำร้านนี้อร่อยมาก
แล้วใครที่ชอบทานหมูต้องร้านนี้เพราะชื่อร้านเขาก็บอกอยู่แล้วว่า
หมูทำอะไรก็อร่อย อยู่ที่กรุงเทพนี่เอง จริง เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยนะครับในช่วงตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานอะไรที่มันเกี่ยวกับหมู
ถึงแม้ว่ากินแล้วจะอ้วนเป็นหมูแต่ร้านนี้บอกเลยว่าไม่หมู
กับร้านร้านนี้ที่มีชื่อว่าร้านหมูทำอะไรก็อร่อย
เขามีมากมายให้เลือกหลายเมนูแต่วัตถุดิบหลักนั่นก็คือหมูนั่นเองครับ
ติดตามความอร่อยในวันนี้กับตลอดกินเลยครับ
ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปครับวันนี้เราไม่ได้ไปไหนไกลนะ
เหมาะกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเมือง เพราะเขามีฟังก์ชันมากมายเลยนะครับ
ภายในห้องโดยสารมีดีไซน์หรูพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งสุดพรีเมียม
ที่ช่วยลดการสะสมความร้อนที่เบาะเมื่อจอดตากแดดขับสบายเพลินเลยทีเดียวล่ะครับ
และนอกจากจะจุคนได้เยอะกับที่นั่งเจ็ดที่ยังจุของได้เยอะด้วย
เพราะรถคันนี้สามารถปรับเบาะได้ง่ายแถมเรียบสนิทแบบนี้เลยนะครับ
เรียกได้ว่าสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ทุกรูปแบบจริง
คิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนเช่นกันนะครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับโอ้โหหมูหมูแล้วก็หมูทำอะไรก็อร่อย
ว่าแต่เอาหมูไปทำอะไรถึงอร่อยล่ะครับ ไปตามหาคำตอบกันเลย
สวัสดีนะครับพี่เอครับ
เข้ามาในร้านเนี่ยนะครับกับชื่อร้านที่ดูแล้วเนี่ย
งงกับหมูทำอะไรก็อร่อยมีที่มาที่ไปยังไงครับ
คือคำนี้นะครับคุณพ่อเขาคิดไว้จริงๆอะตรงเนี้ยพ่อเขาใช้ชื่อในตรงบางยี่ขัน

แล้วก็เหมือนว่าเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะพื้นที่

ที่รู้จักใช่พอเป็นหมูทำอะไรก็อร่อยปุ๊บเนี่ย
มันคุ้นหูติดปากเงี้ยยิ่งสงสัยยิ่งน่าลองเงี้ยครับ อืม
ร้านของเราเห็นบอกว่าขายมานานเป็นตำนานในย่านนี้

ก็น่าประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับ

เปิดตรงนี้ตั้งแต่ยังไม่มีสะพานพระรามแปดเลย
อยากรู้อะทำไมอะทำไมหมูกรอบของเรามันถึงได้ดัง

เราอะฮะ หมูกรอบของเราเนี่ยมันจะมีสามขั้นตอนในการทำนะครับ ก็คือตอนเช้าเนี่ยก็คือจะต้ม
แล้วก็ย่าง ต้มแล้วย่าง ถึงขั้นตอนในการทอดให้กรอบ สามขั้น
ตอนเลยเนอะ จนกรอบนอกแล้วนุ่มใน
แล้วนอกเหนือจากนั้นเห็นบอกว่าเราก็ใส่ใจเรื่องของเครื่องปรุงด้วย

ของเราเน้นที่งาครับงาที่แบบว่าทำให้ข้นหอมแล้วก็หวาน
เขาแบบว่าเคี่ยวแบบว่าเป็นเคี่ยวน้ำตาลใช่ไหมครับ

โอ้โหเคี่ยวทั้งวันเหรอ?
อีกหนึ่งหมูกุญเชียงก็ขึ้นชื่อ
ใช่ครับกุญเชียงนี้เรามาจากของนครปฐมเลยนะครับ

ผมมาถึงนี่ทั้งทีต้องสั่งอะไรบ้างครับ
ก็ครบเซตเลยครับข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบกระเพาะปลา
โอ้โหดูสิครับมาครบมาเต็มจริงกินกันเลยดีกว่า
อย่างแรกข้าวหมูแดงหมูกรอบของเรา น้ำราดของเขาเข้ม

ราดแล้วราดอีกนี่นี่นี่นี่

แล้วก็หมูกรอบไปพร้อมกันเลย

หมูกรอบทานไปพร้อมกับกุญเชียง

ยกนิ้วให้กับความกรอบของหมูกรอบแบบกรอบนอกนุ่มในจริง
ได้รสสัมผัสความกรอบจากหนังที่เหลืองฟูได้ความนุ่มจากเนื้อหมูและชั้นไขมัน
กินคู่กับกุญเชียงที่ทางร้านเลือกมาอย่างดีจากนครปฐม
ตามด้วยไข่เป็ดที่ต้มมาอย่างดีโปะลงบนข้าวสวยหอม
กรุ่นกินแล้วกรุบสู้ฟันสุดดีงามพระรามแปดไปเลยจ้า
ถ้าหากอยากได้เผ็ดหรือเปรี้ยวตัวน้ำพริกตัวนี้นะครับ
อารมณ์เป็นซีอิ๊วอะคุณผู้ชมครับแต่เขาใส่มาพร้อมกับน้ำส้มแล้ว
น้ำส้มสายชูนะลาดไปทีเดียวจบได้ความเปรี้ยวความเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึงจ้า
ถ้าอยากได้เผ็ดมากผมแนะนำนี่เขามีพริกขี้หนูสวนให้
อันนี้เผ็ดแน่นอนสะใจเลยล่ะครับ
กระเพาะปลารีบมาทานกันนะอันนี้ย้ำอีกทีเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนเขาหมดไวมาก
โอ้โหชิ้นเบลอเทอเลย อืม อืม อืม เข้าใจแล้วทำไม

เงี้ยกระเพาะปลาที่เนี่ยหอมหวานเลยล่ะน่าจะเป็นความหวานที่มาจากน้ำต้มกระดูกหมูด้วยนะครับคุณผู้ชมครับหอม
ของตัวพริกไทยที่เขาใส่ลงไปตัวเครื่องเทศนะครับ
มันเข้ากันดีกับตัวกระเพาะปลามากรสชาติ
เอาล่ะอยากรู้ราคาช่วยบอกราคาหน่อยยังไงบ้างครับ ก็ที่ร้านเนี่ยขาย
ปกติเนี่ยก็คือธรรมดา ห้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าพิเศษเยอะหน่อยก็เป็น หกสิบ บาท เท่ากันครับก็ธรรมดา ห้าสิบ เข้าใจง่ายๆเลย อ๋อกระเพาะปลาล่ะครับ ธรรมดา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบ บาทเฮ้ยคิดง่ายจริงๆ
เอาล่ะครับใครที่อยากจะมาชิมก็มาง่ายเลยนะครับ

ขับตรงมาเรื่อยเพื่อไปกลับรถใต้สะพาน
หลังจากกลับรถให้ขับตรงมาตามทางประมาณเก้าร้อยเมตร
ร้านจะอยู่ริมถนนซ้ายมือก่อนถึงสี่แยกอรุณอมริน
สังเกตง่ายมีป้ายร้านชัดเจนครับ
อร่อยแล้วก็โดนจิตโดนใจมาก
ผมขออนุญาตมอบผ้ากันเปื้อน
ขอบคุณคุณเอเช่นกันครับ
ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าร้านหมูทำอะไรก็อร่อย
อร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงไม่เคยได้กินเลย
โอ้โหก็ไปกินสิ